ทุกวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมของทุกปีนะครับ
ไทยรัฐของเราได้จัดกิจกรรม

ที่ท่านนั้นได้สร้างประโยชน์อันยิ่งใหญ่
วงการสื่อมวลชนแล้วก็วงการศึกษาของไทยด้วยนะครับ
งานวันกัมพลวัชรพลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ซึ่งจะจัดขึ้นในเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที
ณ ห้องประชุมชั้นเก้าของอาคารกองบรรณาธิการสำนักงานหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
โดยมีการกล่าวสุนทรพจน์สดุดีนายกัมพลวัชรพลอดีตผู้อำนวยการหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
จากนักเรียนโรงเรียนไทยรัฐวิทยา เจ็ดสิบเจ็ด บ้านเนินสันติจังหวัดชุมพรครับ
จากนั้นนายมานิตสุขสมจิตกรรมการมูลนิธิไทยรัฐกลางรายงานและมีพิธีมอบรางวัลครูโรงเรียนไทยรัฐวิทยาดีเด่น
ผู้บริหารโรงเรียนไทยรัฐวิทยาดีเด่นและโรงเรียนไทยรัฐวิทยาดีเด่น
โดยนายการบรุณสกุลประดิษฐ์ประหลัดกระทรวงศึกษาธิการ
หลังจากนั้นเวลา สิบสี่นาฬิกานะครับมีการปาฐกถาพิเศษเรื่องปฏิรูปแล้วการศึกษาของไทยจะดีขึ้นอย่างไร
โดยศาสตราจารย์กิตติคุณนายแพทย์จรัสสุวรรณเวลา ประธานคณะกรรมการอิสระเพื่อการปฏิรูปการศึกษานะครับ
คณะกรรมการประกวดวิทยานิพลซึ่งประกอบไปด้วยผู้ทรงคุณวุฒิจากบัณฑิตวิทยาลัย
ทั้งมหาวิทยาลัยของรัฐและก็เอกชน
รวมทั้งกรรมการจากมูลนิธิไทยรัฐ
ได้มีความเห็นพ้องต้องกันว่า
ยังไม่มีวิทยานิพลฉบับใดสมควร
ได้รับรางวัลกัมพลวัชรพลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นี้ครับ